ด้วยนะครับทำให้ไม่ได้เน้นผลการแข่งขันมากนัก
ส่วนขุมกำลังของไทยก็มีตัวเลือกมากกว่าจอแดน
เพราะจากการเปลี่ยนตัวเรามีช้อยในการเลือกมากกว่า
แดงเขาใช้ผู้เล่นชุดเดิมทั้งสองเกมซึ่งถ้าเกิดไม่ประมาทนะครับ
ทำตามแผนก็เชื่อว่าทีมสาวไทยนั้นจะคว้าตัวได้สำเร็จ ค่ะ
ส่วนกรณีทีมร่วมสายอื่นเขาใช้เฮสโค้ชชาวต่างชาติ
ซึ่งไม่เหมือนกับไทยที่ใช้เป็นโค้ชของคนไทยนะคะ
ซึ่งโค้ชหนึ่งก็บอกว่าไม่ได้กังวลอะไรเลยเพราะว่าทั้งหมดก็อยู่ที่การเตรียมทีมมากกว่าค่ะ
เรามีเป้าหมายเดียวคือเราต้องเอาชนะจอแดนกับฟิลิปปินส์ให้ได้
สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นคือเราก็ได้เห็นผู้เล่นเขานะคะ
ที่ทั้งสองเกมเนี่ยเขาแทบจะไม่ได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยนะคะ
เราก็ได้มีการทดสอบน้องในระดับเยาวชนว่า
ใครจะสามารถขึ้นไปแทนในตำแหน่งไหนได้บ้าง
ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็น เรื่องที่สำคัญมากกว่า
เพราะว่าในเกมการอุ่นเครื่องในระดับนานาชาติเราค่อนข้างจะหาได้ยากค่ะ
วันนี้เราก็ยังได้เราก็เห็นข้อผิดพลาด
รวมเรารวมทั้งเราก็ได้เห็นข้อดีของจอแดนวิธีการเล่นของเขา
โดยเฉพาะในการเล่นเกมลุกแล้วก็เกมรับเนี่ยเราก็อ่า
จะได้มีวิธีการนะคะที่จะเตรียมพร้อมในการเล่นในรอบสุดท้าย
ส่วนธนีการแดงดานะคะนักเตะที่ได้ลงเล่นทั้งสองเกมอุ่นเครื่องกับจอแดน
ก็บอกว่าจอแดนมีเทคนิคเฉพาะตัวที่ต่างกับนักเตะทีมชาติไทย
แต่ปัจจัยสำคัญก็คือการที่จอแดนได้เป็นเจ้าภาพเล่นในบ้านได้เปรียบเรื่องกองเชียร์
แล้วก็เรื่องของสภาพอากาศด้วยนะคะก็เลยทำให้อาจจะเจองานยากหน่อย
ก็ไม่เหมือนกับเกมอุ่นเครื่องกับสองนัดที่ผ่านมาค่ะ
ถ้ามองย้อนกลับไปเราไปเยือนบ้านเขาเราแข่งในบ้านเขาอย่างเงี้ยค่ะ
หมายว่าเขาก็คงมีแรงสู้เล่นในบ้านเขาด้วยถึงแม้ว่าเทคนิคต่างอะไรอย่างนี้
เขายังแบบยังไม่สู้เรามากนักแต่ว่ามันยังมีเวลากลับไปอีกประมาณสี่เดือน
ซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้แน่นอนแล้วเขาเองก็เล่นในบ้านเขาด้วยที่สำคัญ
หมายว่าไม่ว่าจะเจอทีมไหนไม่ว่าจอแดนอะไรอย่างนี้
มันมีแฟนบอลอยู่แล้วแหละมีคนเชียร์มีคนกดดันอยู่เสมอว่า
เราต้องข้ามผ่านอะไรพวกนี้ไปให้ได้ถ้าเราจะเป็นผู้ชนะ
เราต้องชนะทั้งคู่ต่อสู้แรงกดดันแรงกดดันนอกสนาม แรงกดดันของกรรมการ
ซึ่งเราไม่รู้ว่าวันนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าเราอยากจะเป็นผู้ชนะ
เราต้องชนะทุกอย่างให้ได้ โค้ชของจอแดนนะครับก็คือ
เคิลดิกกี้เป็นโค้ชชาวสหรัฐนะครับเขาก็บอกว่า
ก็เกมที่อุ่นเครื่องทีมไทยเนี่ยมันแสดงให้เห็นนะครับว่าจอแดน
ก็ยังมีข้อที่ต้องปรับปรุงอยู่แต่ยอมรับว่า
ศักยภาพพอได้เห็นแล้วไม่น่าแตกต่างจากทีมไทยมากนักซึ่ง
ชิงแชมป์เอเชียจอแดนจะเล่นในบ้านเขามั่นใจว่านักเตะ
จะโชว์ผลงานให้ดีกว่านี้นะครับแล้วว่าผลการจับสลากที่เป็นใจด้วย
อีกทั้งการเล่นในบ้านเนี่ยแน่นอนนะครับมันมีข้อได้เปรียบ
มั่นใจว่าจอแดนจะสามารถเก็บหกคะแนนในกลุ่มเอ

เพื่อการันตีในการตีตัวไปชิงแชมป์โลกได้สำเร็จ
เนื่องจากว่า สี่ เดือนที่มีเวลาเตรียมทีมเนี่ย
คือมันสามารถที่จะปรับปรุงอะไรเยอะมาก

แต่ว่าถ้ามาพิจารณาตามหน้าเสือดูจากสี่ทีมแล้วนะคะ
น่าจะเป็นชาติที่ไร้คู่แข่งมากที่สุดน่าจะการันตี

ความสำคัญก็คือไทยจะต้องลดช่องว่างให้มากที่สุด
กรณีที่จะต้องมาลุ้นประตูได้เสียกับทีมอื่น
ส่วนเกมกับจอแดนก็ไม่มีทางเลือก

เพราะว่าเป็นเกมสำคัญอย่างที่พี่เจบอกไปแล้วนะคะ

ก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยเก็บใช้ชนะเหนือจอแดนได้
เกมสุดท้ายก็จะไม่ใช่งานหนักนักค่ะ

แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องเล่นให้เต็มที่นะคะ
เพื่อที่ว่าตัวไปแข่งขันฟุตบอลโลก

ครับก็เป็นสมัยที่สองที่ต่อกันนะครับ

ถ้าเจออีกฝั่งเนี่ยค่อนข้างหนัก

งั้นก็เข้าที่สองไปดีกว่านะครับลุ้นไป
ที่เห็นบนหน้าจอวันนี้โปรแกรมของทีมไทยลงเล่น

ในวันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับ